เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาที่สุรินครับ
คุณพ่อคนหนึ่งก็พาลูกจะไปหาปลากัน
ทีนี้จังหวะที่ลูกเนี่ยเหมือนว่าพลัดตกพลัดตกปากท่อ
พ่อนี่ไม่ห่วงชีวิตตัวเองนะห่วงชีวิตลูก
ลงไปช่วยลูกครับสุดท้ายพยายามดันตัวลูกขึ้นมา
แต่ตัวพ่อนี่สิจมฮะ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

ที่บ้านคนในบ้านก็เศร้ากันทั้งนั้นฮะ คนที่เศร้าที่สุดคือลูกชายนี่แหละ

นั่งหน้าโรงศพคุณพ่อไม่ไปไหนเลยครับ

มีการก้มไปเหมือนจะกราบคุณพ่อด้วยนะฮะ

เหมือนกับกลายเป็นว่าต่อชีวิตลูก

แต่ลมหายใจนั้นคือของคุณพ่อถูกพรากไป
โอ้โหเราไม่รู้ลูกจะรู้สึกผิดแค่ไหน
ว่าตนเองอาจจะเป็นเหตุให้คุณพ่อจมน้ำนะฮะ

ก็อย่าให้เด็กคิดแบบนั้นอันนี้คือพ่อรักลูกใช่ไหม